ที่แบบว่าความบันเทิงกันบ้างดีกว่า
ปฐมบันเทิงศิลป์ไปเลยคุณผู้ชมค่ะ
หมอลำแม่ทัพของคณะนี้คุณผู้ชมค่ะ
มีพ่อดาบแล้วก็น้องบิวจิตชริยา

อุ้ยมันเจ็บที่หัวใจ

ก็ขอถามถึงประเด็นดังกล่าวสักหน่อยแล้วกัน
ซึ่งพ่อดาบในฐานะผู้บริหารคณะหมอลำ

สำหรับวงปฐมบันเทิงศิลป์เนี่ย
ตอนนี้ขอทุ่มเทแล้วก็ตั้งใจทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด
ใครจะเปรียบเทียบว่าไม่ดังเท่ากับวงอื่น

ของแบบนี้อยู่ที่แฟนเพลงเลือกรับฟังมากกว่า

ของแบบนี้ถ้าพูดเป็นภาษาอีสานก็คือ
ของแซ่บนานาขึ้นอยู่กับภูมิมาก

ของอร่อยมันก็อยู่กับคนชอบแบบไหนค่ะ
ตนในฐานะนักร้องของวงค่ะก็มั่นใจว่า
ปฐมบันเทิงศิลป์เนี่ยเอ้ามีดีเหมือนกันนะ
แต่ก็ยอมรับว่าโซเชียลของวงยังไม่โดดเด่นเท่าที่ควรค่ะ
แต่หลังจากนี้จะทำเต็มระบบนะจ๊ะ
พ่อแม่พี่น้องเตรียมดูเลย
ไลฟ์สดปฐมบันเทิงศิลป์ต้องมาแน่นอน

ม่วนทั้งนั้นเลย
บขึ้นอยู่กับผู้มักเนาะพ่อเนาะนะคะ
เฮาก็มั่นใจปฐมบันเทิงศิลป์ก็มีมีดีที่ให้

แต่ว่าก็ยอมรับในเรื่องโซเชียลเรายังอาจสิบ่โลด
แล่นคักปานใดแต่ว่าหนูกับพ่อก็คือวงผู้บริหาร

ก็ถือว่าปฐมบันเทิงศิลป์ของเราก็ยังครองใจแฟนๆอยู่
ก็ดีใจขอบคุณบัตรทุกใบกำลังใจทุกดวงนะคะ
หวังว่าฤดูกาลหน้าสิให้การต้อนรับเป็นอย่างดี

สายลมตบผู้ดังปาดแอด
สายลมตบผู้ดังปาดแอดเออ

กำลังงงอยู่ว่ามันอะไรนะสายลมอะไรนะ
ก็พูดดังป้าด เออ
เป็นสายลมทางภาคอีสานมันจะปูดปาดแปดปีดอย่างนี้แหละคุณผู้ชม
ม่วนจอย เออนะ อะไรปิ้นนะ